กิจกรรมตกปลาหลายคนชื่นชอบเพราะว่าเหมือนมันได้อยู่กับตัวเองมัน
มันคือความสงบนิ่งไงคะมันคือความอดทนรอคอยใช่ไหมการตกปลา
ลักษณะคุณไม่เคยตกปลาแน่นอนเลยใช่ไหมคุณไม่สงบเลย
รอไม่ไหวนานเหลือเกิน
เนี่ยหลายคนเขาชอบกันเพราะว่ามันสงบดีมันหมาจิตใจเย็น
แต่ไปดูชายหนุ่มคนนี้ตกปลาหน่อยไม่รู้ตกอีท่าไหนเหมือนกันลั่นคลองเลยค่ะ
บอกว่าไปหากินที่อื่นมึงมาหากินในหลังบ้านกู กูตกในคลองกูไม่
จับกูดิ ถ้าตำรวจมากูว่าคนที่วิ่งอะจะเป็นพวกมึงมาก กูไม่กลัวเลย

รวจอะกูกลัวที่ไหนอะ ฮัลโหลค่ะ
ไม่ได้ผิด มาเลยค่ะ ไปเอามา อ๋อหลังวัดห้วยใหญ่ค่ะที่เดิมค่ะ เออไปเอามากูไม่ผิดอยู่แล้วกูกลัวหรอก
เด็กขี้ยาอยู่หลังบ้านค่ะคุณตำรวจ ขี้ยา นี่กูไม่ได้ดูดยา
นี่ค่ะดิฉันไม่เคยเห็นใครตกปลา
แล้วแบบเสียงดังโหกเวกโวยวายขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน

เขาทะเลาะกับผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

ปกติคุณคุยกับเพื่อนอย่างนี้ไหมคะ?

ทะเลาะสิคุณโอ้โหคุณไม่เห็นแล้วต้องเซ็นเซอร์ตั้งกี่คำน่ะ

เล่าก่อนคือคือต้องบอกว่า
เป็นคลิปนี้จริงเนี่ยยาวห้านาทีห้าสิบวิ

ที่ลงคลิปนี้ก็คือคนที่ทะเลาะกับฝ่ายหญิงนั่นแหละ

ผมไปตกปลาของผมอยู่ดี

คลองนี้นี่แหละ เออคลองเนี้ยไปตกปลาช่อนซึ่งตกเป็นประจำด้วยนะ

นั่งตกอยู่สักพักหนึ่งเออกำลังสงบเลย

ผู้หญิงคนนี้บ้านเธออยู่ห่างจากคลองร้อยเมตร
ร้อยเมตร เออเดินมาเห็นปุ๊บยิงหนังสติ๊กใส่เลย
แล้วทำไม ตอนแรกผมก็ไม่สนใจ

แล้วพอไม่สนใจหนักเข้าคราวนี้ตะโกนด่าเลย
เรื่องของเรื่องผู้หญิงบอกว่า เออทำไม
มาตกปลาที่นี่ปลาในคลองนี้เป็นของฉัน

แต่เธอบอกไม่ได้อะบ้านบ้านอยู่ห่างไปร้อยเมตร

คุณวัฒนาดาวเรืองวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เขาบอกว่าคือตอนแรกก็ว่าจะไม่สนใจแล้วนะ
แต่ที่มันปี๊ดจริงคืออะไรรู้ไหม

เขาบอกเขาทนไม่ได้สวนกลับไปเลย
ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงนะ

เขาเคยเห็นแฟนของผู้หญิงที่มาด่าเขา

ไฟช็อตเลยเหรอ เออ

ใช่ครับเพราะผมไปตกของผมกันประจำตรงนั้น
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาก็ไปหากินกันตรงนั้น

เขาห่วงเขาหากินไม่ได้เขาห่วง
แล้วคือแบบเมื่อก่อนผมเห็นว่า
แฟนเขาเอาไฟฟ้าไปช็อตตรงนั้นตรงที่ผมยืดตีปลา

แล้วกลัวผมจะไปกินปลาเขาหมดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้

ปากคลองเลยครับเพราะว่า
ใครเขาก็หากินกันได้ตรงนั้น

ก็เขาบอกว่าปลาของเขาแต่ว่าเวลามีข่าวในคลิปโซเชียลเนี่ย
ภูมิคุ้มกันที่เราต้องมีคือฟังทั้งสองฝั่ง

งั้นเดี๋ยวเบรกออกตัวเอี๊ยดแล้วหน้าทิ่ม

เราไปคุยกับผู้หญิงเจ้าของเสียงในคลิปเลย
เราเจอตัวนะคะเธอก็ให้เราเปิดเผยชื่อนะ
เธอชื่อคุณขวัญดาวพิเซอร์ค่ะ
เธอบอกว่าคลองตรงนี้เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาเอาอาหารมาให้ปลาเป็นประจำ

วันเกิดเหตุเธอเห็นสองคนนี้ตกปลาอยู่หลังบ้าน

ก็เลยตะโกนบอกว่าอย่ามาตกตรงนี้ไปตกที่อื่น

ลองอะยาวตั้งหลายกิโลเมตรตรงนี้เป็นจุดปล่อยปลา

ใช่ชาวบ้านเขาเอาปลามาจากวัดและตลาดแล้วมาปล่อยตรงนี้

พาไปดูป้ายนี่ไงเห็นไหม
มันมีป้ายเขียนว่าเขตอภัยธาน

ไหนหลักฐานไปเอามาเลยที่บอกว่าคนที่บ้านพี่มาช็อตปลา
ไม่มีเพราะที่บ้านพี่มีแต่ผู้หญิงและคนพิการ
เราไม่เคยตกปลาเองถามว่าคุณมีหลักฐานไหม
ว่าเราไปตกปลาเองเราไม่เคยตกปลาเอง
เรามีแต่ว่าเราเอาอาหารไปเลี้ยงปลาเราซื้ออาหารมาเลี้ยงปลา
ถามว่าตกปลาเองไหมเราไม่ตกปลาเอง
เราก็จะเอาผิดกับคนที่เอาคลิปเราไปลงด้วย
ถามว่าเราห่วงไหมเราห่วงค่ะห่วงป้าหลังบ้านเรา
หวงเราหวงแล้วเราก็ต้องดูแลคนในบ้านเรา
เพราะบางครั้งคนแปลกหน้า ก้าวไก่เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเรา

เราไม่ได้ด่าเขาฝ่ายเดียวเขาก็ด่าเราด้วยครับ

อยค่ะ มีหลายกลุ่มค่ะ
กลุ่มนี้ก็มาประจำมาบ่อยเหมือนกับบอกว่าคลองสาธารณประโยชน์
ใช่คลองสาธารณประโยชน์แต่คุณเดินผ่านที่ส่วนบุคคลเข้ามา
นี่ประเด็นอยู่ตรงนี้ประโยคสุดท้ายที่เธอพูด
คือคลองตรงนี้เป็นคลองสาธารณะก็จริงแต่กว่าคุณจะเดินเข้ามาตกปลาตรงจุดนี้ได้
คุณต้องเดินผ่านพื้นที่ที่เป็นที่ส่วนบุคคล

เพราะเธอบอกว่าเธอไม่ขอเอ่ยชื่อเจ้าของที่ดินว่าเป็นใครนะ
แต่มีการพูดคุยกันตลอดยังคิดอยู่ว่า
ทำให้เป็นคดีสักทีดีไหมจะได้เป็นตัวอย่าง
อันนี้ต้องแล้วแต่เจ้าของที่เขานะใช่ไหม
แต่ว่าพี่ขวัญดาวเนี่ยเขาบ้านไกลไปร้อยเมตร

เพียงแต่ว่าเขามาบอกว่าอย่ามาตก
คือตกตรงนี้ยังไม่ได้ไปตกตรงอื่น

ใช่แล้วพี่ขวัญดาวบอกด้วยว่าคือพี่ไม่เล่นโซเชียล

แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วและพี่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วย
เราก็ไปถามพี่ขวัญดาวมาแล้วนะ

แต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าใครเอาไฟไปช็อตนะ

แต่คนอื่นมีคนไปตกปลาไปยิงปลาไปช็อตปลาตรงนั้นน่ะบ่อย